เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดที่เขาเชื่อเรื่องของพญานาคแบบเต็มเลยก็คืออุดรธานีเดี๋ยวจะพาไปกราบไหว้
องค์พ่อปู่พญานาคครับ ไปกันที่นี่ฮะบริเวณศาลพ่อปู่ศรีสุโธวัดศรีดาราม อยู่ที่ตำบลนาชุมแสงอำเภอ
จังหวัดอุดรธานีเขาบอกว่าสาธุชนมาจากทั่วทุกสารทิศก็มันใกล้แล้วปิมปิมแล้วอะ สุดสัปดาห์นี้แล้วน้องใบตองคุณ ชิสา จะได้วัดกันแล้วเอามาที่นี่นะก็มากราบไหว้พ่อปู่พญานาคตามความเชื่อโอ้โหจะล้นอยู่แล้ว โอ้ยวันอาทิตย์แล้ว
จุดทูปเสี่ยงทายมันไปเลยจะได้เห็นชัดว่ามันออกมาเป็นแบบไหน
การจุดทูปเสี่ยงทายของที่นี่เขาบอกว่าเห็นได้อย่างชัดเจน
เขาก็หวังว่าไอ้ทูบเสียงทายที่เขาจุดงวดนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะไปทำการดูซิว่ายังพอซื้อหาได้อยู่ไหม
เราได้เลขทูปเสียงไทยมาก็จริง
เราไปหาซื้อไม่ได้แล้วนะช่วงโค้งท้ายแบบนี้

แต่ถามคำนึงได้ไหม เราจะได้เห็นชัดๆป่ะ ว่า

งั้นก็จัดไปเต็มคาราเบล

งั้นก็แล้วแต่ความเชื่อนะแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนครับ

เราไม่สามารถเบอร์ได้จริงว่า

ลองไปสักการะกันดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ